เดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปดูความอมยิ้ม เวลาเราเห็นอะไรที่มันน่ารักเราก็มักจะ อมยิ้มทำให้ อากาศร้อนๆเนี่ยมันคลาย เครียดลงไปได้ เยอะเหมือนกัน หือ อ๋อครับ อ๋อใช่ๆ ๆ
กับคุณพี่รอปภท่านหนึ่งเขาทำงานแบบอารมณ์ดีมากจิตใจดีมากยิ้มแย้มแจ่มใสทำให้คนที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมารถติดๆเนี่ยหายเครียดได้ทีเดียวค่ะ
ทั้งวันคุณหยุดพักบ้าง
โอ้โหคุณจะไปช่วย ค่ะ คุณให้ฉันไปทำอะไรล่ะ
เอาน้ำไปให้คุณพี่ทานอะไร ก็ดีเหมือนกันเพราะอากาศมันร้อนนะ
คนใช้รถใช้ถนนแถวนี้ก็อาจจะมีแบบมอบขนมมอบของขวัญเป็นสินน้ำใจ
ขับรถเครียดมาเจอคุณพี่เขาโอ้โห นะ ยิ้มอะคุณ ใช่ไหมเนี่ย
คุณพี่เขาชื่อว่าคุณชาติพยักษ์สุขยะวงศ์นะคะเป็นรอปภอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
กำลังทำหน้าที่อย่างดีเลยคุณโบกรถอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการภายในห้างนะคะ
โดยลีลาท่าทางการโบกรถเนี่ยเหมือนกับการแบบฟ้อนรำไหม อะไรประมาณนี้นะคะคุณพอไปถามคุณพี่คุณพี่เขาก็บอกว่าก็ทำไปเพราะ

ที่มาใช้รถใช้ถนนจะได้อารมณ์ดีกันทั้งวันนะเพราะว่ารถมันก็ติดไงคนก็ตึงเครียดกันไปเป็นอะไรที่แบบน่ารักอะ น่ารักมากคุณ น่ารักจริง
ไม่ใช่แค่ทำให้คนอื่นคลายเครียดนะคุณพี่เขา
นี่ดูเอัง
รอบเอวไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรต่อความพริ้วเท่านั้นเลย ดูสิ มีส เต็ป นี่นี่นี่ น่ารักอะคุณ นี้แบบอารมณ์ดีกันหมดทั้งคนขับรถทั้งคุณพี่ที่โบกรถด้วย นะคะ อะรถแดงรถแดงก็มารถแดง ครับ ค่ะ เอ้าเห็นแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะอารมณ์ดีเหมือนกันนะครับ ใช่